ศัลยแพทย์ตัวจริงตัวปลอม จรรยาบรรณแพทย์กับธุรกิจชำแหละขบวนการศัลยกรรมเทียม ฟันธงทุกกรณีที่เป็นข่าว ถามตรงๆคืนนี้ในไทยรัฐนิวส์โชว์ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที